เอามาดูต่อกันที่เป้อารักษ์กันบ้างดีกว่านะคะเป็นพระเอกหล่อมาเซอร์งานก็เยอะ
ซีรีส์ก็แน่นนะคะภาพยนตร์ก็เห็นว่าจะมีด้วยนะคะ
แต่ว่ายังไม่ทิ้งงานเพลงเพราะว่าเขาโตมากับการเป็นศิลปินนะฮะ

หลายคนก็บอกว่ามันก็เข้าถึงยากตั้งแต่ซิงเกิ้ลแรก

พักงานติสหน่อยกลับมาปั้นเพลงป๊อปนะ

แล้วก็โดนแซวว่าถ้าเปลี่ยนแนวแบบนี้
ไม่ชวนน้องรักคาริสามาเป็นนางเอกเอ็มวีบ้างล่ะคะ
เป้จะว่ายังไงไปฟังหน่อยจ้า
ยังไม่มีเลยครับพี่แจ๊คยังไม่มีเลยครับ